เมื่อกู้ภัยได้รับแจ้งว่าวัวมันไปติดลมติดเลน
กู้ภัยพยายามไปช่วยเอาหุ้ยเล่หุ้ยเอาฮึบฮึบฮึบ
แล้วก็พยายามที่จะทั้งดันก้นวัวทั้งดึงขาวัว

กู้ภัยโดนวัวหันมาควิด ตกน้ำตกท่าไปเลย
คุณผู้ชมกู้ภัยต้องวางแผนกันใหม่ในการช่วยวัวตัวนี้ไปดูกันนะฮะ ยิ่งจะไม่มีแรงยิ่งจะจมยิ่งจะดินยิ่งจะแน่นนี้ โดนทีละโดนปากไหมเนี่ยโดนหน้านี่ โดนไหม
โดนไหม โดนตรงไหน โอ้ ย นี่แหละฮะ น้องวัวหันขวับมานิดเดียวหันขวามานิดหน่อยเท่านั้นแหละ

เลยอ่ะเนี่ยจังหวะนี้นิดเดียวคือแรงเขาเยอะ

นะใช่คือเขาของวัวแม้จะเขาไม่ยาวก็ตามฮะแต่มันเหมือนควิดไปโดนกกหูพี่เขาอะ
เข้าใจแหละว่ากู้ภัยก็อยากช่วย
แต่คือวัวอารามก็ตกใจด้วยกลัวด้วยค่ะ
มันหันมาทีเดียวพี่โอ้โหหงายท้องเลยนะฮะ
ยังโชคดีพี่เขาไม่เป็นอะไรมากนะฮะ
แค่เจ็บตรงกกหูนิดเดียว

พี่เขาบอกโอ้โหผมโดนไปปึกหนึ่งใหญ่เลยนะ

และทีนี้คุณต้องมาวางแผนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ

เจ้าแดนเป็นวัวตัวผู้อายุสามปี
ขาหลังของมันไปติดลมริมน้ำแบบนี้
ขามันฝังลึกลงไปนะคุณ
ในดินประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตร
มันขยับตัวขยับขาอะไรไม่ได้เลยนะฮะ

สยามรวมใจปู่อินขอบคุณพี่มากเลย
ที่เข้าไปช่วยเหลือทุกชีวิตจริงนะฮะ
ทีนี้โดนแบบเมื่อกี้แล้วเอาไงต่อนี่ต้องวางแผนกันใหม่

มันก็ไม่กินต้องมาขุดดินอะไรกันแบบนั้น

เอามาฉีกเป็นเชือกแล้วคล้องใต้ท้องวัว
จากนั้นใช้แรงของคนในการช่วยกันดึงฮะ
กู้ภัยบางส่วนก็ช่วยกันดันอีกทีนึง
ไหวเหรอคุณ จริง คือน้ำ หนักเขาเป็นตันๆเหมือนกันนะนี่ แต่ เดี๋ยว

แต่พยายามที่จะขุดดินโดยรอบแล้วไงคุณ
ขุดดินโดยรอบสักนิดหนึ่งให้เป็นทางที่ลาดขึ้น
แล้วก็เอาเชือกคุณในการที่จะมัดในการที่จะดึงตัว

คือแรงเชื่อและแรงดึงของคนไม่เท่าไหร่

ใช่แต่จังหวะที่พอมันดีดตัวมานี่คนก็กระเจิงเหมือนกันนะกลัวไง
เจิงสิฮะกลัวมันจะควิดกลัวมันจะชนอีกนะฮะ
ทีนี้คุณลุงเจ้าของวัวคือลุงอบรามยกมือไหว้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะแล้วบอกว่าผมเองเลี้ยงวัวมาห้าตัว
เลยเอาวัวมากินย่าตรงนี้ระหว่างที่เดินไปย้ายวัวตัวอื่นหันกลับมา

ก็เลยเดินมาดูครับเพราะว่ามันตกลงไปแล้วมันติดลมตรงนี้แล้ว
เขาเองพยายามดึงเชือกอยู่นานเป็นชั่วโมงนะ
แต่แหมดึงหรือจะชักหรือจะจูงเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นนะครับ
ดีใจที่กู้ภัยมาช่วยแล้วก็ขอบคุณกู้ภัยด้วย
ขอโทษกู้ภัยด้วยที่โดนเจ้าแดนมันเอาหัวชนเกือบจะบาดเจ็บ
ลุงเขาไหว้ขอบคุณจริงนะฮะ

ต้องเสียเงินไปจ้างรถไถมาดึงวัว

แต่พี่กู้ภัยช่วยด้วยใจทั้งหมดเลยนะฮะ
โอ้ขอบคุณพี่กู้ภัยด้วย
สุดยอดจริงนะคะ สุดยอดจริงนะฮะ